เพราะว่าช่วงนี้ยังต้องเตือนกันเรื่องของฝนฟ้าขนอง

และเหตุการณ์นี้เกิดฟ้าผ่าขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ทำให้คุณลุงท่านหนึ่งเสียชีวิต
คาดว่าคุณลุงท่านนี้ที่โดนฟ้าผ่า
เพราะว่าคุณลุงขาท่านดามเหล็กไว้
อาจจะเป็นชนวนให้เกิดฟ้าผ่าลงมาที่ท่านได้นะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่กลางสวนยางพาราบ้านสายร้า
ที่ตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เดินเท้าเข้าไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เดินค่อนข้างยากลำบากเหมือนกันตรงนี้
เพราะว่าหลังจากฝนตกพื้นที่ก็เฉอะแฉะนะฮะ
กระทั่งไปพบศพของนายวิรันเชื้อกูลชาติอายุหกสิบสามปี
เสียชีวิตอยู่บนแคร่ไม้ในเพลิงพักครับ
ตรวจสอบตามร่างกายเพราะว่าด้านซ้ายของร่างกายคุณลุงวิรัน
ตั้งแต่แขนลงมาถึงปลายเท้ามีแผลไหม้
ผิวหนังฉีกขาดเสื้อผ้าและกางเกงด้านซ้ายขาดกระจุย

แล้วก็ยังพบต้นยางพาราสามต้นมีร่องรอยถูกฟ้าผ่า
ทำให้เนื้อไม้ยางพาราฉีกออกเห็นได้ชัดเลย
แล้วก็เสาหลักของสาราอีกสองต้นก็มีร่องรอยเหมือนถูกฟ้าผ่า
จนเสาฉีกขาดออกเป็นทางยาวเหมือนกัน

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนั้นคุณลุงวิรันผู้ตาย
ออกไปเก็บแตงโมที่ปลูกไว้เพื่อจะนำไปวางขาย
สักพักมีเพื่อนบ้านขี่รถจักรยานยนต์มาหา
ระหว่างนั้นเกิดฝนตกหนักครับมีเสียงฟ้าร้องเป็นระยะ
ลุงวิรันก็เลยรีบขึ้นไปนั่งหลบฝนในเพลิงพักตรงนี้
แล้วก็นั่งพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์มาหา

ปรากฏว่าฟ้าผ่าลงมาที่รถแบ็คโฮซึ่งจอดไว้บนเนินดิน
คือมันไม่ไกลจากเพลิงของคุณลุงนะที่นั่งกันอยู่เนี่ยนะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับ
สายฟ้ามันผ่าพาดเป็นทางยาวมาถึงเพลิงพัก
อยู่ห่างจากรถแบ็คโฮลประมาณแปดสิบเมตร
ฟ้ามันก็ผ่าลงที่ต้นยางอีกสามต้น
คุณคือมันไม่ได้ผ่าครั้งเดียวมันผ่าตรงนี้คุณนะ
ผ่ามาที่รถแบ็คโฮผ่ามาที่ต้นยาง
และทีนี้ไอ้สายฟ้ามันเหมือนพาดไปเลย
พาดไปถึงตรงเพลิงพักตรงนี้นะฮะ
แล้วก็ฟ้ามันผ่าโดนตัวของคุณลุงวิรัน

ล้มตึงหงายหลังเสียชีวิตทันทีเลย
ส่วนเพื่อนบ้านที่มานั่งพูดคุยด้วยกับลุงวิรันเนี่ย
ตกอกตกใจคุณรอดตายมาได้อย่างปฏิหารเหมือนกัน
ถึงกับเนื้อตัวสั่นเลยนะคุณรีบวิ่งกลับบ้าน

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ฟ้ามันผ่าแล้วก็มันพาดลงมาถึงตัวลุงนิรันดร์ลุงวิรัน
ก็คาดว่าที่ตัวผู้ตายคือตรงขาของคุณลุง

ก็น่าจะเป็นชนวนตัวนำไฟฟ้า
ทำให้ฟ้าผ่าลงมาถึงตัวของคุณลุงวิรันจนเสียชีวิต
ญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ

ก็จะมอบศพให้ญาติรับกลับไปบรร
ดำเนินการตามประเพณีทางศาสนาต่อไปฮะ

เรื่องของฟ้าผ่านะฮะ